เมื่อเวลาย้อนไปนะตอนเจ็ดโมงสามสิบเก้านาที
อาจารย์ชัชชาติผู้ว่ากทมก็นี่ฮะ
เราให้ย้อนดูเลยนี่น่าจะเป็นคนแรกเลยนะ
ที่ไปถึงที่หน่วยเลือกตั้งที่ ยี่สิบหก โรงเรียนแจ่มจันทร์ครับ
ในเขตวัฒนาเขตเลือกตั้งที่ห้าของกทม.
มีสิทธิเลือกตั้งในลำดับที่ สองร้อยห้าสิบสาม ตัวเลขนี้สำคัญหรือเปล่า

ทันทีที่เปิดหีบเนี่ยก็เข้าไปใช้สิทธิเป็นคนที่สองเลย

ใครคะ เออคนแรก แม่
ผู้สูงอายุอายุเก้าสิบสอง คุณผู้ชม มาคนแรกตื่นเช้าเหลือเกิน โอ้ โห
แล้วท่านผู้ว่าชัชชาติครับก็บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
กรทมมีความพร้อมนะทั้งเรื่องการจัดเตรียมสถานที่
ไม่ได้แออัดเหมือนวันที่มีการเลือกตั้งล่วงหน้าที่ผ่านมา
พร้อมกันนี้ครับก็กำชับให้ทุกหน่วยเตรียมรับมือฝนตกด้วย

ก่อนออกจากบ้านถ้ายังดูไทยรัฐทีวีดูข่าวเช้าอยู่
เอาร่มไปด้วยครับส่วนกรณีไฟดับที่บางเขน
ต้องฟังท่านชี้แจงหน่อยล่าสุดก็ไปตรวจสอบมาแล้ว
ตั้งแต่ตีหนึ่งตอนนี้ก็แก้ปัญหาแล้วครับ

ก็ขอให้ประชาชนคนไทยมั่นใจ
เพราะกรกตและกรทมมีการประสานงานกันเป็นอย่างดี
ไร้รอยต่อครับเพื่อจะนับคะแนนในช่วงห้าโมงเย็น
หลังปิดหีบได้อย่างโปร่งใสนี่ท่านผู้ว่าท่านบอกเอง

ให้ไปใช้สิทธิเลือกตั้งกันเยอะเลย
แล้วหวังว่ารอบนี้เลือกตั้งหกหก
จะมีผู้มาใช้สิทธิเกินเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมตอนหกสองเท่าไหร่ประมาณเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
จากจำนวนผู้มีสิทธินะนี่ครับ